ติดตามเรื่องของอุบัติเหตุบ้างนะคะ เป็นอุบัติเหตุรถสิบล้อบรรทุกหมูมาเต็มคันรถค่ะ
เสียหลักแล้วก็ไปเฉียวชนเข้ากับทั้งรถเก๋งแล้วก็รถตู้ที่วิ่งอยู่บนถนนพระแท่นกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก่อนจะพุ่งไปแล้วก็ไปชนรถจี๊บสีแดงทำให้ตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะเบื้องต้นตำรวจสอบสวนคนขับรถขนหมูเนี่ย
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากฝนตกแล้วก็ทำให้ถนนลื่นค่ะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมเหตุการณ์อื่นๆในรายงานค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถขนหมูคันหนึ่งขับไปตามถนนพระแท่นกำแพงแสน
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจู่ๆก็เสียหลักชนรถจิ๊บตกร่องน้ำข้างทาง
หลังเกิดเหตุตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบรถบรรทุกสิบล้อที่ขนหมูมาเต็มคัน
ตกอยู่ร่องน้ำข้างทางหมูหลายตัวพยายามหนีตายขึ้นมาบนฝั่ง
ใกล้กันพบรถจิ๊บสีแดงถูกชนได้รับความเสียหายทั้งคัน
เจ้าหน้าที่จึงลากขึ้นมาบนถนน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า
คนขับเสียชีวิตติดอยู่ด้านในจึงใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถ
โดยใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จ
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถขนหมูไปส่งที่จังหวัดราชบุรี
ระหว่างทางฝนตกถนนลื่นทำให้รถเสียหลัก
เฉียวชนรถเก๋งและรถตู้สองคัน

จนตกร่องน้ำข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
บรรทุกมะเขือเทศไหลจากท่าเรือบ้านคอกช้างเผือก
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ลงไปในแม่น้ำเมยและทับเรือหางยาวจมลงไปในแม่น้ำ
ก่อนที่รถจะไหลไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก
ซึ่งชายเจ้าของรถที่ใส่เสื้อสีแดงวิ่งตามดูรถของตัวเองด้วยความตกใจ
ก่อนเกิดเหตุเจ้าของรถกระบะคันนี้กำลังจะขนมะเขือเทศลงเรือหางยาว
แต่จู่ๆรถก็ไหลลงไปทับเรือหางยาวและลอยไปตามแม่น้ำเมย
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ภายในรถ
เจ้าของรถกระบะต้องจ้างรถยกไปดักรอในพื้นที่ห่างจากจุดเกิดเหตุกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
เพื่อลากขึ้นมาจากแม่น้ำ
ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวน
พบศพนางละมุนหิตสินอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขี่รถจักรยานยนต์นอนคว่ำหน้าอยู่กลางถนน
ข้างพบแผ่นป้ายทะเบียนและชิ้นส่วนรถกระบะตกอยู่
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายตกอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ แปดสิบ เมตร
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
หน้ารถฝั่งคนขับมีเส้นผมของผู้ตายติดอยู่เป็นกระจุก
ตำรวจสอบสวนร้อยตำรวจตรีบุญโชธวงประยูนอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ตำรวจตระเวนชายแดน สี่หนึ่งเจ็ด สุราษฎร์ธานี
คนขับรถกระบะทราบว่ากำลังขับรถไปร่วมงานศพญาติ

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมา
แล้วเลี้ยวตัดหน้าเพื่อเข้าซอยอย่างกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

จะใช้ตำแหน่งยื่นขอประกันตัวเพื่อสู้คดี